คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คนเราหาสาเหตุในการทะเลาะวิวาดกัน
ถึงขั้นเป็นสาเหตุการฆ่ากันตาย
แบบไม่สมเหตุสมผลเลยอะบางทีมันก็ง่ายเกินไปกับแค่ว่า
มองหน้าเหรอ กระแอมใส่เหรอ
คือมันแค่นิดเดียวเองอะค่ะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อืม
ล่าสุดเกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์นะคะ
กับคำแค่ว่าข้างห้องเสียงดังถึงกับเอามีดต้องไปแทงเขาจนเขาเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นเล่าให้คุณผู้ชมฟังหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีได้รับแจ้งมาจากมูลนิธิร่วมกตัญญูพุเตยบอกว่า
มีผู้ชายถูกทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธมีดบาดเจ็บสาหัสที่ซอยเทศบาลสิบห้าหรือว่าซอยวัดป่าเป็นลักษณะของห้องแถวค่ะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายบุญล้อมยามสุกอายุห้าสิบสามปี
สภาพเนี่ยนะคะถูกทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธมีดปลายแหลมยาวเก้านิ้วเข้าที่แขนซ้ายมีแผลฉีกขาดชะกัน
มูลนิธิร่วมกตัญญูพุเตยก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลวิเชียรบุรีไปแล้ว
ไปสอบถามภรรยาของผู้บาดเจ็บหน่อยนางสุดารัฐยามสุข
เธอบอกว่าเธอกับสามีนายบุญล้อมเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ก็พาครอบครัวมาเช่าอยู่ที่ห้องแถวที่เกิดเหตุนี้อยู่มาสิบปีแล้วค่ะ
วันเกิดเหตุ อยู่ในห้องก็พักผ่อนกันตามภาษาพ่อแม่ลูก มีลูกชายสองคนลูกสาวหนึ่งคน อืม
ตัวเธอแล้วก็สามีรวมเป็นห้าคนพักผ่อนกันอยู่ในห้อง
นายประสงค์ฤทธิ์กำลังวัยสี่สิบปีเป็นคนชำแหละหมูเนี่ยนะคะ
เขามาเช่าห้องอยู่ข้างติดกันเนี่ยได้สองเดือนแล้ว
นายประสงค์เนี่ยพาเพื่อนมานั่งดื่มเหล้าอยู่ในห้องตั้งแต่เย็นแล้วค่ะ
จนกระทั่งอยู่ช่วงนู้นทุ่มหนึ่งนี่แหละ
นายประสงค์เดินมาที่ห้องแล้วก็เปิดประตูเลย
ด่าเธอบอกว่าเสียงดัง เท่านั้นแหละค่ะก็เลยโต้เถียงกัน
เถียงกันกับนายบุญล้อมสามีเธอ
แล้วเขาก็นายบุญล้อมเนี่ยก็เลยถามนายประสงค์ว่ามีปัญหาอะไร
หลังจากนั้นก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเลยนะคะ
นายประสงค์เนี่ยลากตัวนายบุญล้อมเข้าไปในห้องของตัวเอง
เอามีดที่เหน็บอยู่ที่เอวฟันไปที่แขนซ้าย
แล้วก็แทงเข้าที่ลำตัวจนเป็นแผลฉกรรจ์เลย มันจะเดินใส่เราให้ได้เลยมันจะเอาเรื่องให้ได้ แล้วตอนนี้แฟนเลยบอกมึงจะเอาไงกับกูก็ออกมาอีกมึงจะเอาไงกูเขาก็ตอนนี้เขาก็ นั่นกันแล้วก็ไอ้คนที่แทงมันก็ลากแฟนเข้าไปในห้อง มันเอามีดมาออกไปตรงไหนเราไม่รู้แล้วตอนนี้แฟนปัดแล้วมันไปโดนช่วงแขน
ก็คือยื้อยุดกันอยู่นานเลย
ถือว่ามาทันควันนะนายประสงค์กำลังจะหนีพอดีเลย
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาก่อนเลยนะคะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
สอบถามเบื้องต้นก็ถามเขาแหละว่าไปแทงเขาทำไม อืม
พูดสั้นเลยค่ะรำคาญ
รำคาญที่ห้องเช่าข้างเนี่ยส่งเสียงดัง
ตัวเขาต้องนอนพักผ่อนเพราะต้องตื่นกลางดึกไปทำงานชำแหละหมู
แล้วทีนี้ถูกจับถูกดำเนินคดีติดคุกแล้วจะรำคาญไหม